จะมีการประชุมแล้วก็ประกาศตัวสามสิบคนแรกของทีมชาติไทย

ได้ใช้เวลาตามไทม์ไลน์มาถึงเมื่อวานนี้นะครับ

คือมีการกำหนดวางกรอบไว้อยู่แล้วนะครับ
กับการปรึกษาทีมงานเพื่อไปดูแมชการแข่งขันไทยลีก

วันนี้ครับนิชโนจะมีการประชุมครั้งสุดท้าย
ก่อนมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นสามสิบคนในช่วงเย็น
เพื่อเตรียมเข้าสู่แคมป์ฝึกซ้อมเก็บตัวทีมชาติ
ก่อนจะเล่นกับเวียดนามในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
แล้วก็เกมที่สองจะบุกไปเยอะอินโดนีเซียด้วย
สมาคมก็จะส่งหนังสือยืนยัน
เรียกตัวนักฟุตบอลที่มีชื่อเข้าแคมป์ไปยังสโมสร
ซึ่งตรงกับช่วงเวลา เจ็ด วันก่อนจะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อม
เข้าแคมป์ในยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
เพื่อให้นักกีฬาแล้วก็สโมสรนั้นได้บริหารแล้วก็วางแผนล่วงหน้า
แล้วก็ในการเก็บตัวจะมีการอุ่นเครื่องแบบปิดหนึ่งเกม
ก่อนจะตัดให้เหลือยี่สิบสามคนสุดท้าย
และเข้าสู่โปรแกรมแข่งขันในวันที่ห้าแล้วก็สิบกันยายนต่อไป
ก็จะเปิดบ้านเจอกับเวียดนามครับไทยรัฐทีวี

ในวันที่ห้ากันยายนนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ส่วนผลงานของบอลหญิงลงแข่งชิงแชมป์อาเซียนครับ
สาวไทยชนะไปขาดลอยนะครับ เก้าศูนย์ โดยเกมนี้ครับ
อรพินแหวนเงินกาญจนาสังเงินแล้วก็มิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค์
ทำคนละสองประตูบวกด้วยจารุวัญชัยรักแล้วก็พิษสมัยสอนใส
ส่วนอีกลูกนะครับผู้เล่นของตีมอลเนี่ยทำเข้าประตูตัวเอง
นัดต่อไปครับไทยจะเจอกับฟิลิปปินส์ในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
ในเวลาหกโมงเย็นครับ